ที่สมาคมนักข่าวบันเทิงนะคะจะตั้งฉายาให้ดารา

คนดังข่าวร้อนประเด็นแซ่บเนี่ยเรียงคิวติดโผล่แบบไม่ตกหล่นสักประเด็นจริงค่ะ

ที่มาของฉายานี้นะคะก็มาจากการเปลี่ยนลุคของเธอค่ะ
ยิ่งช่วงหลังนะคะหลังจากที่เลิกราจากแฟนเก่านะคะ

แต่ก็ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องเซ็กซี่เนี่ยคุณแต้วเคยให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าปกติเธอไม่ใช่คนเรียบร้อยอะไรอยู่แล้วนะคะ
เปรี้ยวขึ้นแซ่บขึ้นก็เปลี่ยนไปตามวัยเปลี่ยนลุคไปตามงานนะคะ

ก็โตขึ้นก็ตามวัยนั่นแหละแต่ยังไงก็ปังอยู่ดี
โอ้โหล่าสุดก้มต่ำที่เธอมาร้องก็ดัง
ถึงขั้นเป็นดาวติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนคนที่สองนี่ก็ชิงพื้นที่ข่าวเฉาแบบฉุดไม่อยู่จริง
สำหรับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
ก็ได้รับฉายาไปเช้าทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว

ก็รู้ที่มาที่ไปของฉายานี้กันดีนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวมหากราบระหว่างน้องเจนนี่กับน้องกล้าวเกิกพล
มผลประโยชน์เพลงฮิตเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนี่แหละค่ะ
จนตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้เลย
แต่ผลพวงจากเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับเลย
นะว่าทำเอาน้องเจนนี่นี่ก็โอ้สะบักสะบอมกับข่าวดราม่าไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกันจ้า
มาดูกันต่อค่ะเบรกจากประเด็นเดือดค่ะ
มาดูซุปตาสาวแห่งปีค่ะ
คนนี้ค่ะคุณเบลล่ารานีค่ะ

ขายดีไม่มีตกนะคะปีนี้ได้ฉายาสุดฮึกเหิมค่ะ

คู่จิ้นแห่งชาติยังกู้เรตติ้งให้ต้นสังกัดอีกต่างหากค่ะ

เป็นไปไม่ได้นะคุณผู้ชมเรามาเรามีคลิปนะคะของเบลล่าส่งมาแบบสดๆร้อนๆนะคะ
ดีใจแค่ไหนนะคะหลังทราบว่าเธอได้ฉายานี้ไปฟังเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณสมาคมนักข่าวนะคะ แล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนค่ะสำหรับฉายาอีเรียมกู้ชาติค่ะ
เป็นฉายาที่ดีต่อใจ
ทำให้เบลรู้สึกมีพลังในการที่จะทำผลงานชิ้นต่อไปนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณแฟนหนังทุกคนนะคะ
คือคุณไม่ได้ได้แค่ความสนุกกลับไปนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆค่ะ

ติดงานนะเนี่ยอัดเสียงอยู่อัดเสียงมาให้บันเทิงไทยรัฐ
มาให้บันเทิงไทยรัฐเป็นคลิปที่แรกเลย

ฉายาอีเรียมกู้ชาติตัวจริงนะจ๊ะ

ได้รับฉายาไปแม่ม่ายสาย

ที่ไปจับซาร่าว่าเคยโพสต์

แสนแล้วจริงปมดราม่าในครอบครัวของ

ก็มีการออกมาชี้แจงกันไปหลายรอบแล้วล่ะ
แต่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้ทั้งคู่เนี่ย

จบลงได้ด้วยดีเนาะเพราะว่ายังไงซะ

นั่นเองแหละจ้า ค่ะก็ต้องบอกว่าตลอดทั้งปี

ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ

ยืนหนึ่งของวงการบันเทิงไม่ติดโผล่
เห็นจะไม่ได้นะคะแม่อ้ำพัชราภาของเราค่ะ

ไม่ต้องอธิบายกันเยอะก็รู้นะคะว่าความเป็น

ไม่มีใครค้นเธอได้จริงค่ะ
ใครจะมาแทนที่ได้ไม่มีทางค่ะ

ยังเรื่องหัวใจนะคะตอนนี้ก็ได้แต่

เมื่อไหร่แม่อ้ำจะยอมสะสดกับไฮโซโพก
กติบอกบทกระซิบกระซิบใช่ไหมคุณผู้ชมผ่านไปครึ่งทางแล้วนะจ๊ะมาต่อกันที่คนที่หกแล้วกันสำหรับใช่
สอนอแห่งปีแมทพิรณี

มือปราบสายเกลียนจ้า

ความใส่ร้ายด่าทอมานานร่วม
ปีเต็มในที่สุดนะคะ
แมทจะไม่ทนค่ะเธอขอ
พึ่งกฎหมายให้เอาผิดสายเกลียนทั้งหลาย

กระเป๋าสตางค์คุณให้ดีเงินในบัญชี
ถึงล้านหรือเปล่านี่แหละ
ฉายานางเอกมือปราบสายเกลียน

คุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นค่ะ
ฉายาของเธอโอ้โหดิฉันชอบมากนะ

แก้วลอยคอยที่ศาลเออนะคะ
ต้นต่อก็มาจากข่าวดังแห่งปีนะคะ

เพราะถูกไฮโซแชมป์เนี่ยปลาแก้วใส่หน้า

แม้จะเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายไปค่ารักษาอะไรกันไปแล้ว
คุณผู้ชมแต่ก็ยังมีเรื่องฟ้องร้อง
เป็นคดีความจนถึงตอนนี้เลยล่ะ

ใช่เออจะไม่รอแก้วแล้วนะ

สำหรับการกลับมาทวงบันลังเมียหลวงยืนหนึ่ง
ปีนี้พี่ธัญญาขอฟาดฉายา

ต่อให้คุณสามีอย่างพี่เป๊กสัญชัยเนี่ย
จะมีสาวมาดูแลมากมายแค่ไหน

ต้องยกให้พี่ธัญญาเท่านั้น

เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งไอดอลเมียหลวงสุดสตรอง

ไหนนี่ดูยืนหนึ่ง

ธัญญาบอกพอรู้ฉายาตัวเองเท่านั้นแหละ
ส่งข้อความบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบนี้ค่ะ
บอกว่าขอบคุณมากที่นักข่าวคิดถึง
ก็ไม่คิดว่าจากเมียหลวงลวงสังหาร

ก็ยังไม่ตายส่งมาบอกแบบนี้นะคะยืนหนึ่งจริง
ธัญญาบอกด้วยนะคะก็เหมือนบทละครแหละรอดูภาคต่อไป
ก็ไม่อยากมีภาคต่อไปนะ ไม่ต้องมีไม่ต้องมีเอาเป็นว่า
ฉายาในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ก็คือ

ซุปตาคนนี้ติดโผล่มาในปีนี้นะคะ

คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเทเมียทิ้ง

มาจากข่าวดังยาภรรยาไปนี่แหละค่ะ

ถึงขนาดมีคนมาตามทวงถึงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ

ประกาศกล้าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ

แล้วก็ขอทำหน้าที่เป็นสมุไรพ่อลูกอ่อน

แต่คราว นี้เขาขอมาเป็นแบบแพ็คคู่นะ ค่ะ

ซีรีส์เพราะเราคู่กันโอ้โหมาแรงมากแฟนคลับนี่เพียบ
งานพุ่งอีเวนต์พลึบเพลงเพลิงมาหมดก็รับกันไปแบบแพ็คคู่นะจ๊ะ
รับทรัพย์แบบรัวฟินกันไปหลายล้านจริงจ้า
แล้วก็ไม่ได้ดังแค่ที่เมืองไทยนะคะโอ้โหดังที่ต่างประเทศ
ที่เมืองจีนโอ้โหต่างมากมายนะคะ แน่นเลย
ต้องยกให้สำหรับสิบฉายาที่คนในวงการบันเทิงปีนี้แต่ละคนเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักเลยนะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ
ก็หยิกแก้มหยอกแล้วกันเนาะเป็นความน่ารักระหว่างนักข่าวบันเทิงกับ
เหล่าศิลปินซุปตาดาราทั้ง หลาย รักนะ ชุบ ใช่เพราะว่าก็ยังต้องเจอกันอยู่นะคะใช่ถูกต้องค่ะ